จาพนมหรือว่าโทนี่จาช้างกูอยู่ไหน

กลับมาแล้วคุณผู้ชมกลับมาที่เมืองไทยแล้วค่ะ

ชื่อไทยบอกว่าคนโคตรคนทีมมหาการค่ะ
งานนี้นะคะพี่จาก็ได้ประชันพระเอกฮอลลีวูดดังเพียบเลยค่ะ
แล้วก็เปิดตัวเขาปกติเขาเดินพรมแดงนี่

กระโดดเตะต่อยแบบว่าเต็มภาคภูมิเลยค่ะ
คิดว่าน่าจะออกมาเตะแล้วฟาดนักข่าวเราไปสักทีหนึ่ง

ซึ่งมาให้เสียงภาคเป็นภาษาต่างนะคะภาคต่างด้วยนะคะ

โดยงานนี้นะคะพี่จาก็ยังเปิดใจกับพี่แจ๊กกะลีนด้วยนะคะ
ตื่นเต้นมากที่หนังเรื่องนี้จะออกสู่สายตาชาวโลกค่ะ
เพราะว่าบทที่พี่จาเล่นคือเป็นคนไทยเลยนะ
ชื่อว่าเดชาค่ะเป็นหน่วยรบพิเศษ
คาแรคเตอร์เฉพาะตัวคือเอาผ้าขาวม้าพันหัวค่ะ
ไทยแท้ค่ะใช่ซึ่งก่อนหนังจะฉายพี่จาก็โอ้โห
เดินสายไหว้พระ นี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงเดชาเดชา เดชาในเรื่องแล้วก็ตามเหมือนแจ็คสเปโร่แกบอกแบบนี้ค่ะ ซึ่งตอนเด็กๆ คล้ายๆเลย
พี่จาเคยอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะบอกว่าขอให้ได้เล่นหนังฮอลลีวูดด้วย
ซึ่งใครจะไปคิดนะคะว่าจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งค่ะ จะได้ร่วมงานกับดาราดังระดับโลกมากมายเนี่ย
เจสันเซแฮมนี่ก็ดังค่ะแล้วหนังเรื่องนี้คุณผู้ชมโชว์ความเป็นไทยแบบขั้นสุดค่ะ
เพราะว่าขนาดอาวุธที่พี่จาเราใช้ในการต่อสู้ในหนังเนี่ยภูมิกับฮอลลีวูดเลือกให้นะคะคืออะไรรู้ไหมคะ
มีดตัดหวายลูกนิมิตค่ะ แบบบ้านๆแบบไทยแบบนี้ เลิศ ตัดตัดปุ๊บอนุโมทนาปั๊บ ใช่ เหมาะมาก
เป็นอาวุธแบบฆ่าศัตรูได้ด้วยอะเอาไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ
อธิษฐานจิตตลอดเลยเออขอให้เป็นดาราเด้อว่าซั่น เออ โอ้
แล้วก็ได้เป็น วาดฝันไว้ มันก็ได้เป็นตัวน่ะ
วาดฝัน มาถึงแล้ว โอ้โห ระดับ เจ้าพ่อห่ นังแอคชั่นทั้งนั้นอะ ค่ะ โอ้โ ห ใช

นี้เลยอะคือโชว์ความเป็นไทยแบบ ดิฉันจำชื่อได้เลยเรื่องนี้ต้องดัง
ชาเดชาชาชาชา